ทีนี้ก็มีการประกาศว่าทุกคนสามารถเป็นแก่นำได้ค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้เขามีการนัดรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง
ที่แยกราชประสงค์สักประมาณห้าโมงเย็นนะคะ
ล่าสุดค่ะกองอำนวยการร่วมแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
หรือว่ากอรชออกมาประกาศเลยนะคะว่า
ห้าม รถติดเครื่องขยายเสียงรถปั่นไฟรถสุขารถบรรทุกเครื่องเสียง
รถบรรทุกเสบียงเข้าพื้นที่เด็ดขาดนะคะ
เอาล่ะอันนี้คือประกาศล่าสุดจากกอรชนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมก่อนที่จะไปดูความเคลื่อนไหว
ความคืบหน้าบรรยากาศการเตรียมความพร้อมของกลุ่มผู้ชุมนุมวันนี้
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปประมวลภาพเหตุการณ์ย้อนดูสถานการณ์เมื่อวานหน่อยค่ะ
คือเมื่อวานนี้ค่ะเหตุการณ์เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะคะ
มวลชนของกลุ่มคณะราษฎรหกสามเริ่มทยอยเข้าพื้นที่แยกราชประสงค์ก่อนที่ช่วงบ่ายสามโมง
ตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบาลสี่ก็เริ่มออกมายืนรอเพื่อตั้งแถวเตรียมความพร้อมรับฝูงชน
พร้อมกับมีการตรึงกำลังเข้าประจำจุดดูแลฝั่งบิ๊กซีราชดำริไปถึงแยกเฉลิมเผ่า
แล้วก็บนถนนสกายวอล์กแนวรถไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ
แต่ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมค่ะไม่ต้องการที่จะลงมาจากสกายวอล์กตำรวจเขาก็เลยมีการผลักดันลงมา
จังหวะนี้เกิดเหตุการณ์ชุลมุนเล็กน้อยเกือบยี่สิบนาทีนะคะ
จากนั้นสักประมาณช่วงบ่ายสามโมงยี่สิบนาทีตำรวจประกาศให้พื้นที่แยกราชประสงค์แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงเป็นพื้นที่ควบคุม
มีการผลักดันให้กลุ่มผู้ชุมนุมทั้งหมดให้ลงไปรวมตัวอยู่บนถนนราชดำริก็เลยทำให้จังหวะนี้กลุ่มผู้ชุมนุมเองก็ไม่พอใจนะคะ
พยายามที่จะผลักดันแนวตำรวจเนี่ยถอยร่นออกไปพ้นจากบริเวณที่ชุมนุมอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยจะบอกว่าพรุบเดียวเต็มพื้นที่แยกราชประสงค์นะคะ
ทยอยกันมาไม่ขาดสายค่ะ กระทั่งเวลา สิบหกนาฬิกาแกนนำคณะราษฎร หกสาม รุ่นที่สอง อย่างนายพานุพงษ์จัดนอกหรือว่าไม้ระยองรวมถึงแกนนำคนอื่นๆนะคะ
ก็เดินทางมาที่พื้นที่ไม้ระยองประกาศกล้าวเลยบอกว่า
สามารถยึดพื้นที่ราชประสงค์ได้แล้วแล้วก็ยืนยันว่า
หากมีการสลายการชุมนุมจะไปชุมนุมใหม่เป็นการชุมนุมแบบดาวกระจาย
คือตอนนี้ต้องยอมรับว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ถูกประกาศใช้ควบคุมโดยพรกฉุกเฉินร้ายแรงนะคะ
ลักษณะที่ไม้พูดเนี่ยคือตัวเองเหมือนหมาจนตรอกแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดว่ากดในพื้นที่กรุงเทพก็จะไปเด้งที่อื่น
คุณผู้ชมจะได้เห็นนะคะว่าตอนนี้ลักษณะการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
คือลักษณะเป็นดาวกระจายนอกจากพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้ว
ต่างจังหวัดไม่ว่าจะเป็นหาดใหญ่มขมช บุรพาบางแสนนะคะ
หลายพื้นที่ตอนนี้นิสิตนักศึกษานักเรียนเริ่มออกมาแล้วนะคะ
แล้วเขา วิธีการอีกแบบหนึ่งด้วยฮะ หลังจากนั้น
นัดรวมเมื่อไหร่ก็รวมตัวนัดที่ไหนก็รวมตัว ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะห้าโมงเย็นค่ะ
ตำรวจได้ใช้เครื่องขยายเสียงนะคะประกาศให้กลุ่มผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่
พร้อมกับมีการอ่านประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
จังหวะนี้กลุ่มผู้ชุมนุมก็ไม่พอใจนะคะตะโกนบอกว่าปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเรา
เป็นการตอบโต้ตำรวจคือยิ่งตำรวจยิ่งห้าม
เหมือนกับว่าเป็นยิ่งการยุให้ประชาชนเนี่ยส่งเสียงโหร้องไล่ตำรวจนะคะ
ก็ออกมาประกาศเลยนะคะว่าห้างจะปิดตัวเร็วขึ้น
ก็เริ่มปิดทยอยปิดตั้งแต่ช่วงหกโมงเย็นเมื่อวานนี้เพื่อความปลอดภัย
จากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะทยอยเข้ามาฟังปราศัยอย่างต่อเนื่อง
เต็มพื้นที่สองฝั่งถนนราชดำริท้ายแถวยาวไปถึงสะพานลอยหน้าห้าง
จังหวะนี้ไฟก็ดับลงมาแล้วดับติดติดอยู่แบบเนี้ย
มวลชนตัดสินใจเลยค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะได้เห็น
วลชนนี่ตัดสินใจนะคะเปิดแฟลชจากโทรศัพท์มือถือ
ตะโกนร้องเรียกให้เจ้าหน้าที่เปิดไฟบริเวณแยกราชประสงค์
คืนให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมแต่แล้วความวุ่นวายก็เกิดขึ้น
สักประมาณหนึ่งทุ่มยี่สิบห้านาทีมีผู้ชุมนุมบางส่วน
ลงมาด้านล่างเพราะกลัวว่าอาจจะมีมือที่สาม
คนที่ไม่หวังดีแฝงตัวสร้างสถานการณ์รวมถึงความกังวลเรื่องของน้ำหนัก
ความวุ่นวายของเมื่อวานนี้เกิดขึ้นอีกครั้งเวลาสักประมาณสามทุ่ม
ซึ่งนอกจากนี้ค่ะบริเวณสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอง
ก็มีรถควบคุมฝูงชนเข้ามาในพื้นที่ก็เลยทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมเองเนี่ย
รู้สึกกดดันแล้วก็ไม่พอใจค่ะชูสามนิ้วพร้อมกับตะโกนโหไล่
รถของตำรวจนะคะ กระทั่งเวลาสี่ทุ่ม
แก่นำคณะราษฎรหกสามได้ประกาศยุติการชุมนุมแล้วก็ประกาศชัดเจนว่าจะกลับมาชุมนุมกันใหม่
ที่ถนนราชประสงค์เหมือนเดิมไปจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
คือวันนี้เขานัดรวมพลกันอีกครั้งหนึ่งคือห้าโมงเย็นนะคะ
หลังจากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมก็ทยอยออกจากพื้นที่อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชม
ภายหลังที่แกนนำประกาศยุติการชุมนุมแล้วปรากฏว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนเนี่ย
พร้อมกับเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำที่ถูกจับกุมไปต่อก่อนหน้านี้
เจ้าของบทเพลงประเทศกุมีได้มีการเปิดแสดงสด
ก่อนที่กลุ่มผู้ชุมนุมจะแยกย้ายกันกลับไปแล้วก็
เดี๋ยวจะมารวมพลกันอีกครั้งวันนี้ห้าโมงเย็นอย่างที่บอกไป
ใช่นะครับก็วันนี้ต้องจับตามองแล้วฮะ
ตำรวจเขาเรียกประชุมในการที่จะเตรียมความพร้อม

แล้วก็ในส่วนของนายยกรัฐมนตรีก็เรียกประชุมคอรมอลนัดพิเศษด้วย
เพราะหลังจากที่นายกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินไปแล้ว
ต้องมีการชี้แจงแล้วก็ได้รับความเห็นชอบ
คอรมอภายในระยะเวลาสามวัน
เดี๋ยวเรามีความคืบหน้าที่ธรรมเนียบให้ดูด้วยนะฮะ